คุณผู้ชมคะคำชโนธไปดูกันหน่อยเพราะว่าหลายคนมีความเป็นห่วงและมีความกังวล
คือต้องบอกว่าสลากเขายังไม่มีการประกาศเลื่อนนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขามีการประชุมกันแล้วก็ประกาศว่าเดี๋ยวหนึ่งเมษายนจะเลื่อนหรือเปล่ายังไม่ประกาศนะ
แต่ที่แน่เขาห้ามไปรวมตัวกันนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องถามว่า
คำชโนธไปได้ไหม เขาห้ามออกจากบ้านและห้ามไปรวมตัวกันและที่สำคัญเนี่ยค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็น ปิดอยู่
คำชโนธเขามีการเหมือนกับทำความสะอาดด้วยเพราะว่าจริงคนไปรวมตัวกันเยอะอะ
ไปขูดหาเลขไปส่องเลขต่างๆ นานานะคะเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ อุดรธานีหน้าเกาะคำชะโนดวังนาคิน ดินแดนพญานาคราช ของพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมานะคะ ที่เห็นยืนเรียงรายอยู่เมื่อสักครู่นี้คือเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความ
ความปลอดภัยหมู่บ้านอาสาสมัครแล้วก็ชาวบ้านนะคะแต่ว่าเขาไม่ได้มาหาเลขค่ะ
เขามาร่วมกันฉีดล้างถนนแล้วก็บริเวณโดยรอบเพราะว่าเขาปิดเกาะคำชโนธมาสองวันแล้ว
เป็นมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ตามกำหนดการของคำชะโนด
ก็คือจะปิดตั้งแต่ ยี่สิบสาม มีนาคมยาวไปถึง ห้า เมษายนนะคะ
เป็นบรรยากาศที่แปลกตาเนอะดูเผินไม่เหมือนคำชโนธเลยอะ
เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพาไปคำชโนธโอ้โหมองไปเห็นแต่หัวคนนะคะ
ทีนี้ก่อนจะปิดคำชโนธเนี่ยนายปิยะปิดจะนำนายอำเภอบ้านดุงพร้อมด้วยกรรมการบริหารคำชโนธ
เขาทำพิธีบวงสวงเพื่อขอขมาพ่อปู่แม่ย่าที่ลานไหว้หน้าศาลภายในเกาะ
บอกกล่าวพ่อปู่แม่ย่าก่อนว่าเออเดี๋ยวจะขอปิดเกาะนะสิบสี่วัน
เพราะตอนนี้โรคระบาดยังไม่ต้องออกมา
เพราะว่าคนอาจจะไม่ได้มาหามากราบไหว้สักการะบูชาอะไรก็ว่ากันไป
ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมค่ะ
มันก็มีคนที่ว้าวุ่นใจเนาะจากการปิดเกาะคำชโนธว่า
แล้วงวดนี้ฉันจะไปหาความหวังจากไหน
พึ่งความฝันมันก็ไม่ได้มาหาเราทุกวัน
คืออย่างน้อยมันก็จะมีเงินต่อชีวิตถ้าถูกนะ

มันก็ต้องพักก่อน

แม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่คำชโนธก็บอกว่า

คุณผู้ชมลองดูดูแล้วกันนะคะลองไปหาดูไลน์กลุ่มคำชโนธอะที่ไหน
คำชโนธเนี่ยอยู่จังหวัดอุดรธานีลองมาดูยอดผู้ติดเชื้อที่อุดรธานีกันหน่อยดีไหมคะ ล่าสุดค่ะมีหกรายซึ่งนายนิรัตน์พงษ์สิท เท่าไหร่ฮะ
ถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเขาก็โพสต์ลงเฟซบุ๊คส่วนตัว
รายงานสถานการณ์ทุกวันเลยนะคะโดยคุณนิรัติเขียนไว้บอกว่า
วันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มสองรายรวมผู้ติดเชื้อในอุดรธานีหกราย
มันถึงเวลาหรือยังที่จะหันกลับมาดูแลและให้ความร่วมมือ
เปลี่ยนจากคำตำหนิมาเป็นการให้กำลังใจกันใครอยากจะออกมาช่วยสนับสนุนคนทำงาน
ยินดีต้อนรับท่านใดไม่ช่วยก็ขอให้อยู่บ้านเฉย
กำลังใจถ้ามีให้กันไม่ได้ก็ขออย่าเอ่ยคำใดที่ทำให้คนทำงานเขาเสียกำลังใจเลย
ทุกคนทำงานบอกตรงนะครับไม่ได้มีเบี้ยเลี้ยงสักบาท
เสี่ยงก็เสี่ยงอดหลับอดนอนแต่ไม่มีใครบ่นสักคำ
เพื่อลูกหลานพี่น้องชาวอุดรธานี อืม
ผู้ว่าเองประกาศคำสั่งที่สี่ของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอุดรธานี
เรื่องมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมนะคะโดยให้ร้านอาหารเครื่องดื่ม
จำหน่ายให้ซื้อกลับไปทานที่อื่นก็คือไม่ให้นั่งทานที่ร้าน
และถ้าจะกินในร้านจริง ให้จัดที่นั่งเลยค่ะ
ห่างกันอย่างน้อยเมตรหนึ่งห้ามนั่งด้วยกันห้ามนั่งติดกัน
แล้วก็จะไม่มีการขายจ่ายแจกแลกเปลี่ยนหรือนำสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาดื่มในร้านเด็ดขาดนะคะ
ฝ่าฝืนโดนโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ